คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยกระแสเรื่องของแบบ
สกงสเก็ตบอร์ดมันก็มาแรงจริงนะ
แต่ว่ามากกว่าสเก็ตบอร์ดตอนนี้มันก็เริ่มมาหลากหลายอย่างแล้ว

โดยเฉพาะสาวชอบมากเลย
เพราะว่ามันสามารถแบบว่าออกลีลาท่าทางได้

หยุดไม่อยู่ค่ะ
มันหยุดไม่อยู่คือมันไม่ได้สนุกจนหยุดไม่อยู่นะ
คือน้องเขาเบรกไม่อยู่นั่นเองค่ะ
ไม่อยู่ โอ้โหสนุกก็สนุกแหละแต่มันเบรกไม่อยู่ค่ะคุณ

ทำไมถึงรู้ เป็นมาแล้ว ทำไมอะ อ๋อน้องใบตองเคยโดน
ท่านี้เลยแต่ไม่ได้เข้าผู้ไม้

เข้าข้างทาง อาการไม่ต่าง

ความเจ็บไม่มีเสียงแต่จุกนะคะจุกจริง
คือน้องคนนี้เขากำลังเล่นโรเลอร์สเก็ต
เล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้ไง

เราก็เล่นอยู่หน้าบ้านเพื่อความสนุกสนาน
ออกกำลังกงออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ

พุ่งเข้าพุ่มไม้แบบนี้ไม่ได้เอาหัวไปกระแทกพื้นอะนะ
เพราะว่าเวลาล้มโรลเลอร์สเก็ตมันจะล้มหงายตึ้งแบบนี้ค่ะ

ก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์เซฟตี้ที่มากกว่านี้นะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแบบเล่นไปแล้ว

คือเขาก็ไม่ได้ไปเร็วเลยนะน้องใบตอง

ดิฉันอยากให้ดูคลิปดิฉันเหมือนกันค่ะ

ค่ะได้ค่ะเหมือนกันล่ะค่ะ
คนฝึกเล่นใหม่มันก็ต้องมีอุปกรณ์เซฟตี้
ดิฉันก็มีมีหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้

ใช่เพราะสิ่งสำคัญคือตรงก้นมันจะลงก่อน

แนะนำด้วยไหมถ้าหากว่าเป็นสถานการณ์แบบนี้

คือวิธีเบรกมันมีค่ะมันคือเบรกหน้า

ใช่เพราะว่าสี่ล้อมันจะเป็นเบรกหน้าไง
แล้ววิธีเบรกถ้าคุณเบรกมันเป็นหัวทิ่มนะคะ

เอาหน้าคุณนะ
ฟังดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันต้องฝึกเนอะ
ต้องฝึกแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์เซฟตี้ที่ดีมากด้วยนะคะ
ผ่านการเจ็บตัวนิดหน่อยไม่เป็นไร
อดทนกันไปถ้าชอบก็ชอบกันไป